ความช่วยเหลือที่ลงไปในพื้นที่ที่ถ้ำหลวงเนี่ยตอนนี้หลากหลายหน่วยงานนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือรถกู้ภัยจากแม่เมาะเขาลงไปพื้นที่หวังจะไปช่วย
แต่ปรากฏว่ามีคนที่ฉวยโอกาสแล้วก็ฉวยจังหวะนี้แหละค่ะ
ไปทุบกระจกรถแล้วก็ขโมยทรัพย์สินมีค่าในรถไป
ล่าสุดถูกทุบเป็นคันที่สองแล้วได้ขโมยวิทยุสื่อสารไปหนึ่งเครื่องค่ะ
โพสต์ภาพความเสียหายแบบนี้เลยค่ะ
เป็นความเสียหายของรถกระบะตอนเดียว
เป็นรถของหน่วยกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยแม่เมาะหนึ่งศูนย์
ถูกคนร้ายเข้ามาทุบกระจกจนแตกเสียหาย
เศษกระจกไว้ในพงหญ้าข้างทาง
ตรวจสอบที่สุดแล้วก็พบวิทยุสื่อสารถูกขโมยไปหนึ่งเครื่อง
ว่าคนร้ายน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับการใช้วิทยุสื่อสาร
เพราะทราบว่าเครื่องวิทยุโมบายเป็นเครื่องวิทยุติดรถยนต์เท่านั้น
จะมีราคาแพงกว่าวิทยุมือถือทั่วไป
ฉวยโอกาสช่วงเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปปฏิบัติงานภายในถ้ำ
ก็เลยลักลอบก่อเหตุดังกล่าว
ส่วนเหตุการณ์รถกู้ภัยที่ถูกทุบแล้วก็ขโมยทรัพย์สินครั้งนี้
ถือว่าเป็นคันที่สองแล้วที่เกิดขึ้นบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
ส่วนในเพจเฟซบุ๊กต่างได้มีการโพสต์เรื่องราวต่างมากมายค่ะคุณผู้ชม
มีการสาบแช่งคนร้ายที่ไปขโมยต่างนานา
ข้อความบอกว่าจับได้ตัดมือทิ้งเลย
แล้วก็บอกว่าขอให้ผีป่าผีดอยหักคอคนร้าย
อันนี้ชาวเน็ตเขาก็พูดตรงนะคือสาบแช่งเลย
ก็คือคุณไม่ช่วยแล้วคุณไปซ้ำเติมคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเนี่ยฮะ